เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะหนุ่มผู้ช่วยช่างเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เขาไปแจ้งความเขาบอกว่าเขามีปัญหากับข้าราชการคนหนึ่ง
เป็นวิศวกรโยธาด้วยนะ แล้ววิศวกรโยธาท่านนี้เนี่ย นี่อัดคลิปชักปืนขู่เขาอะเหมือนจะขู่ฆ่าด้วยครับ
โดยในคลิปเป็นการโชว์ว่าตัวเองเนี่ยมีปืนนะ โอ้โห นี่มันข้าราชการหรือยากุซ่ากันแน่ เขาก็ตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้ครับ คนที่เป็นคู่กรณีชื่อว่าผู้เอ่อชื่อว่าคุณกฤษณะเป็นผู้ช่วยช่างเขียนแบบของสำนักช่างเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ครับ และเขาก็เป็นผู้ที่อ้างว่าถูกข้าราชการหนุ่มในคลิปเนี่ยค่ะ ขู่ฆ่า เขาบอกเหตุการณ์มันเกิดศุกร์ที่แล้วครับ แปด กรกฎาคม เขาเองมีปัญหาปะทะคารมกับ
ข้าราชการคนหนึ่ง อีกฝ่ายเนี่ยไปอ้างว่ามีการเรียกประชุมแต่ตัวเขาไม่สนใจเรียกแล้วไม่หันฝ่ายนั้นก็เลยถามว่ามีปัญหาอะไรกับกู แล้วก็ส่งข้อความมาข่มขู่ในไลน์ครับมีทั้งบอกว่าดวงดีมากลงมามึงเป็นศพแน่บอกลาไว้เลยเพราะมีหลังมีลางสังหรณ์ว่าจะถูกยิงตายครับ ส่วนหนุ่มข้าราชการล่ะเขาว่ายังไง หนุ่มข้าราชการคนนั้นที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ยว่าไปข่มขู่

วัดบุญเพิ่มท่านเป็นนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยมีการสั่งตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าหากว่าเรื่องนี้มีมูลและเข้าข่ายมีความผิด ก็จะสอบสวนวินัยต่อไปครับแต่ยืนยันว่าจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะ
ส่วนตำรวจอยู่ระหว่างเรียกผู้เสียหายและผู้ถูกกล่าวหารวมไปถึงผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพื่อจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ ครับ